คุณก้องห้วยไร่ก็กระไรอยู่นะคะอัปเดตนิดนึงก็แล้วกัน
ล่าสุดมีคู่ซีคนใหม่เบิ้ลปฐุมราชนี่คือไม่ได้รู้จักแล้วนะ

ล่าสุดนี้ต้องเป็นอะไรรู้ไหมกล้องกับกันกล้องกับกันกันนพัฒน์เป็นไง

สนิทกันมากคุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะคะติดอกติดใจกันตั้งแต่ไปร่วมคอนเสิร์ตหมู่สองของพี่โน้ตอุดมค่ะ
นอกจากจะไลน์คุยกันทักทายกันทุกวันแล้ว ล่าสุดค่ะ หนุ่มก้องเนี่ยยังขันอาสาแต่งเพลงให้กับกันด้วย
ร้องประกอบแนวละครแบบอีสานบ้านทุ่งอีกหนึ่งเพลงแถมยังชวนกันไปเตะฟุตบอลด้วยนะคะ
ที่สำคัญกินซอยจุกันหน่อยไหม
ที่อีหลีน่าคาเฟ่บ้านเกิดของไอ้กล้องด้วยนะคะแต่ซี้กันนะคักอีหลีขนาดนี้
หนุ่มสุพรรณอย่างกานภัทรของเราจะว่าวอีสานได้บ่อะไปฟังโลดค่ะ
ว่าวภาษาอีสานเหรอ ไม่ไม่ขนาดนั้นครับ แต่ว่าจะมีกลิ่นกลิ่นบ้าง
ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพลงที่พี่ก้องห้วยไร่แต่งให้เป็นไงบ้างคะ
จะได้ฟังตอนไหน คิดว่าน่าจะได้ฟัง
เร็วนี้นะครับเพราะว่าเราจะปล่อยก่อนที่ละครจะออน

ว่าถ้าเกิดว่าพี่กันว่างมากินซอยจู้ที่บ้านผมเลยนะอะไรอย่างนี้
เพราะผมก็แบบช่วงนี้ก็ชอบกินครับ
ตั้งแต่ไปเจอพี่สิงโตนำโชค
พี่ก้องที่หมู่พี่โน๊ตอะไรอย่างนี้

บอกเลยนะว่าเมนูซอยจุเนี่ย

ถ้าให้กินก็กินได้
ก็ลองดูเนาะหยำดูเนาะค่ะ

ก็เลยขอรีวิวทริปท่องเที่ยวญี่ปุ่นกันนิดนึงละกัน

เพราะว่าบรรยากาศดีมากเวอร์
ที่สำคัญยังไงจ๊ะเอ๊กับพี่

ไม่ได้ไปเที่ยวนานแล้วก็พอดีช่วงปีใหม่พอดี

ก็เลยได้แบบมีช่วงแก๊ปช่วงหนึ่งไปต่างประเทศ
ดีครับผมไปโอซาก้ามามาอาทิตย์หนึ่ง
ก็อากาศแบบเจ็ดองศาอะไรอย่างนี้กำลังเย็น
อ๋อชาร์จแบตเต็มที่แล้วตอนนี้ เต็มที่ครับ เออทำงานหนักก็ไป
ชาร์จแบตนะคะก็ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยไง ถ้าแบบว่าพักผ่อนเมืองไทยก็กลัวคนกรี๊ดเยอะ นิดนึงก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวจะมีผลงานให้แฟนๆได้ติด
ตามกันด้วย ค่ะ คุณผู้ชมคะนี่เขาเป็นคู่ซีคนใหม่ของก้อง